คุณยายชาวเยอรมันอายุเจ็ดสิบหกแล้วนะครับมาพักผ่อนกับครอบครัวแล้วก็เพื่อน
เที่ยวนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานสิรินาศนะครับแล้วก็ตำรวจสอบพอร์ทธาตุชัดชัย
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่นก็ต้องไปครับระดมกันออกค้นหาคุณบาบาร่าเอลิซาเบธ
โมนิก้าแรงคุณยายชาวเยอรมันอายุเจ็ดสิบหกปีครับ
หายตัวจากรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับตั้งแต่เก้าพฤษภาคม
เริ่มค้นหานะครับวันที่สิบพฤษภาคมคุณยายหายไปเป็นวันที่สี่แล้ว
ยังหาตัวไม่เจอเลยจริงคุณยายเคยหายตัวไปแบบนี้ครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมแต่ครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ตามตัวเจอได้สำเร็จ
ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดของรีสอร์ทนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงพบว่า
ช่วงเช้านะครับ วันที่เก้านะวันที่เก้า แปดนาฬิกาสามนาทีนี่ครับ
คุณยายเนี่ยออกจากห้องพัก ต่อมาแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีครับคุณผู้ชมครับ
คุณยายเดินหน้ามุ่งหน้าไปทางสนามบินนะจากนั้นเก้านาฬิกาสี่นาที
เพราะว่าคุณยายเนี่ยเดินอยู่แถวหน้าหาดไม้ขาวครับเหมือนกำลังจะเดินกลับรีสอร์ทแหละแต่ไม่ได้กลับ หายไปอย่างไร้ร่องรอยครับ เจ้าหน้าที่จัดชุดออกค้นหาในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงนะครับชุดแรก
ออกไปค้นหาแถวแถวหาดไม้ขาวนะครับส่วนชุดที่สองไปที่หาดในยาง
นอกจากนี้ยังได้ประชาสัมพันธ์ผ่านไลน์ผ่านเฟซบุ๊กช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกนะฮะ
ใครมีเบาะแสแจ้งข้อมูลได้ตลอดเวลาเลยนะครับนี่ครับคนที่หาย
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับทำให้ทีมค้นหายังเชื่อว่าคุณยายบาบาร่าน่าจะยังปลอดภัยครับและคาดว่าจะเจอตัวท่านในเร็ว

ขอแรงช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยแล้วกันนะคะหายไปสามวันแล้วนะคะ